เมื่อไหร่ยังไงได้ข้อสรุปอะไรยังไงเนี่ย

แต่ทางท่านประธานก็ให้กรอบคณะทำงานในที่ประชุมเมื่อสักครู่ว่า
ยังไงเสียคงจะขอให้แล้วเสร็จไม่เกินเจ็ดวันนับแต่วันนี้
การสั่งของอายการที่ไม่ฟ้องที่พบตรเห็นชอบ
จะต่างกับการพิพากษาคดีของศาล
ถ้าสารท่านมีคำพิพากษาถึงที่สุดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว
ไม่สามารถรื้อร้องฟ้องกันอีกได้

เป็นกรณีที่มีพยานหลักฐานใหม่นะครับ
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนความเห็นคำสั่งได้
หรือไม่ตัดสิทธิ์
ผู้เสียหายที่จะฟ้องเองตามปวิทยา

แล้วก็จะค่อยทยอยรายงานความคืบหน้า

ที่มีรายชื่อระบุไว้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง

แม้กระทั่งคนที่อยู่ในกระบวนการ

เพื่อขอรายละเอียดให้มากที่สุด

มีข้อสงสัยต้องแบ่งเป็นในข้อเท็จจริง
หรือข้อสงสัยในข้อกฎหมายนะคะ

นะคะไม่ว่าจะเป็นชุดของตำรวจเอง

ในส่วนของการทำงานของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างที่รองโฆษกอายการได้บอกเอาไว้
ว่าสามประเด็นหลักที่จะมีการตรวจสอบกันของคดีนี้เนี่ย
น้ำหนักจะไปอยู่ที่เรื่องของกระบวนการ
เป็นข้อกฎหมายระเบียบปฏิบัติต่างนะคะ

วันนี้สิ่งที่เราได้เพิ่มเติมมาก็คือ
อีกสักครู่นะคะเราจะได้คุยกันกับหนึ่งในทีม
ที่ทำเรื่องของการพิสูจน์ความเร็ว
นามของทางกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

คือส่วนที่เป็นประเด็นมากตอนนี้คือเรื่องของความเร็ว
เนื่องจากความเร็วสองตัวเลขที่ต่างกัน
มีความเร็วที่ต่างกันอยู่ประมาณตัวเลขถ้วนนะคะ
ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในขณะที่ทีมที่ตรวจสอบความเร็วในนามของกองพิสูจน์หลักฐานกลาง

ที่เราตรวจสอบมามีทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะคะ

มีอยู่หนึ่งคนที่เป็นทีมที่ทำตอนแรก
แล้วใช้ตัวเลข หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วกลบสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อต่อชั่วโมงนะคะ
และก็เป็นรายชื่อนี้แหละค่ะ
ที่มีการพูดถึงการคำนวณใหม่
ซึ่งใช้ตัวเลขไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ซึ่งเราตามตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันนะคะ
ค่อยตามทีละคนทีละคนจนถึงณวันนี้ก็ยังไม่สามารถตามท่านนี้ได้นะคะ
ยังไม่รับโทรศัพท์แต่ว่าเราได้คุยกับอีกสี่ท่านทั้งหมดแล้ว
ในทีมที่ทำเรื่องของความเร็วรถคันเกิดเหตุนะคะทั้ง
ทั้งสี่คนเนี่ยก็ให้ความเห็นไปในทางเดียวกัน

ก็คือเป็นขั้นตอนของการทำงานของชุดในการตรวจสอบความเร็ว
ซึ่งรายงานออกมาภายในประมาณหนึ่งเดือน
จากที่เกิดเหตุเมื่อวันที่สามกันยายนปีสองพันห้าร้อย
เราได้คุยไปสองครั้งนะคะกับหนึ่งในทีมก็คือ
ทางสารวัตรชวลิตนะคะที่มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เมื่อวานนี้
อีกหนึ่งท่านวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็คือ
ดรสะทนวิจารณ์วรรณลักษณ์นะคะอาจารย์อยู่ที่ภาควิชา ฟิสิกส์
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์สวัสดีค่ะ

อาจารย์รู้จักกันหมดอยู่แล้วในทีมนะคะถ้าไล่เรียงชื่อกัน
ไล่เรียงชื่อกันก็คือห้าท่าน ทางทีมงานเรานะคะได้ได้คุยกับทั้งหมดสี่ท่าน
รวมอาจารย์ด้วยนะคะสี่ท่านด้วยกันเหลือแค่หนึ่งท่าน
เหลือแค่หนึ่งท่านเท่านั้นที่เราไม่ได้คุยก็คือท่านที่กลับตัวเลขจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
มาเป็นไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้ยังไม่รับสายทางทีมงานเชื่อว่านักข่าวคงตามกันเยอะเหมือนกัน
อาจารย์สะทนเอาแบบนี้ก่อนนะคะคือประเด็นนะตอนนี้มันขมวดมาที่ความเร็ว
ซึ่งอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะอาจารย์
คือถ้าอีกฝั่งหนึ่งของการสู้คดีใช้ตัวเลขไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วอายการ ดูแล้วเนี่ยให้น้ำหนักไปทางนั้น
เท่ากับว่าเดี๋ยวฉันต้องตรวจสอบทีมอาจารย์กลับว่า
คำนวณมันมีข้อที่อาจจะทำให้ผิดพลาด
ตัวเลขมันดีดขึ้นไป๑๗๗บวกลบสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไหมคะอาจารย์
เราก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าเราก็แน่ใจว่าเรา
เราดำเนินการโดยรอบคอบอย่างที่สุดแล้วนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกัน
เพราะว่าเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากหนึ่งในสองตำรวจนะคะ
ที่เป็นพยานพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบความเร็วด้วย
อาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนนะคะได้คุยกับสวัชวลิตเนี่ยนะคะมาสองครั้ง
จากกล้องวงจรปิด แล้วก็คำนวณ ใช่ครับ
ก็อธิบายไม่ถูกนะคะคือก็คำนวณนั่นแหละว่าเนี่ยเห็นจากจุดนี้ไปจุดนี้
แล้วพอไปถึงจุดเกิดเหตุอาจารย์อธิบายให้ฟัง

เอาเท่าที่อาจารย์จะอธิบายง่ายที่สุดได้
คือตอนนั้นใช้วิธีการคำนวณแบบไหนคะ

ซึ่งไม่ใช่จุดเกิดเหตุ
เชิญอาจารย์ค่ะ ไม่ใช่จุดเกิดเหตุ เอ่อ
คือต้องต้องคุยกันก่อนว่าวันนั้นเนี่ย
เราเข้าไปตรวจนะครับผมไปในฐานะที่ปรึกษา นะครับตาม ค่ะ
ตามเงื่อนไขที่ที่เรามีข้อตกลงกันระหว่าง
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
กับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลาง
ว่าเราในกรณีร้องขอหรือในกรณีบางกรณีเนี่ย
เราก็สามารถจะเข้าไป ร่วม ให้คำปรึกษาได้ ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปดูวงจรปิดกัน
ปัญหาที่สำคัญที่สุดที่เราเจอเนี่ยก็คือว่ามันมีวงจรปิดอยู่อันเดียว เราจะเราจะวัดความเร็วของรถที่เข้ามาได้อย่างไรนะครับ ค่ะ
ก็เลยมองว่าเราจะใช้วิธีที่เราจะคำนวณความเร็วจากระยะทางและช่วงเวลาที่ผ่านหน้ากล้อง
คือถ้าคุณจอมขวัญ สังเกตที่คลิปเนี่ยครับเราจะเห็นว่าทางด้านมุมขวาของกล้องเนี่ยมีดวงไฟ สว่างอยู่ นะครับ
แล้วก็ถัดจากดวงไฟสว่างเนี่ยก็มีมีต้นไม้ นะฮะ อ่า ค่ะ
เราก็มองว่าในจุดที่รถโผล่
พ้นดวงไฟสว่างเนี่ยถ้าเรากำหนดให้เป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็จุดที่รถรับขอบของเฟรมกล้องทางด้านซ้ายมือถือเป็นจุดสิ้นสุดค่ะ
เราก็ตกลงกันว่าให้ ทาง ทาง สารวัตรชวลิตแหละ ไปยืนตรงใกล้กับตรงที่เป็นจุดที่เป็นดวงไฟ

ในเลนที่รถคันนี้วิ่งมา นะฮะ
ก็คือต้องเป็นเลนต้องเป็นเลนเดียวกันด้วย นะครับ ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยมายืนอยู่ถ้าสังเกตจากรูปเนี่ยครับ
จุดที่สารวัตรชวลิตไปยืนเนี่ยก็คือ ถัดมาจากดวงไฟสว่างตรงที่เห็นมีต้นไม้ต้นที่สอง
แต่ว่าไม่ได้ยืนตรงต้นไม้นะครับยืนตรงที่เป็นเป็นเป็นถนน
ยืนตรงเลนจริงของรถยนต์ คันนั้น ค่ะ ตรงเลนจริงของรถยนต์ นะฮะตรง
ตรงด้านที่ติดกับ เกาะกลางถนน เกาะกลาง
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยจะยืนอยู่ตรงขอบทางด้านซ้ายมือ

แล้วเราก็วัดระยะทางระหว่างสองคนนี้ โดยการใช้เทปวัด เป็นระยะทางเส้นทางจริงที่รถวิ่ง
แล้วเราก็วัดระยะทางตรงนี้ได้สามสิบเอ็ดเมตร
บวกลบคือจริงๆเทปเนี่ยวัดได้ในระดับความละเอียดถึงระดับมิลลิเมตร
แต่โอเคให้ให้ช่วงที่มันมันเยอะหน่อยก็คือบวกลบไว้ประมาณหนึ่งเมตร

เทเทปวัดสายวัด ระยะทางเนี่ย มันได้ถึงเซนหรือระดับมิล

เพราะฉะนั้นเราเราบอกว่าตรงนี้เอาสามสิบเอ็ดบวกลบหนึ่งเมตร
เป็นบวกลบสองเมตรสองด้าน

ฮะจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูที่วงจรปิดนะครับ
ตัววงจรปิดเนี่ยมันมีเวลา กำกับอยู่นะครับ
แต่เนื่องจากว่ารถคันนี้วิ่งผ่านไปด้วยเวลาเร็วมาก
ถ้าถ้าสังเกตจากคลิปเนี่ย มันผ่านเขาผ่านมาตอนตีห้า
ก่อนสิบเจ็ดวินาทีนิดหน่อยแล้วก็ไม่ทันถึงสิบแปดเนี่ย
ก็จะพ้นกรอบด้านขวาละ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดแรกเลย
ก็คือว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยบังเอิญก็มีผู้สื่อข่าวไปด้วย
แล้วก็มีการ สอบถามชื่อผมก็ติดอยู่ในข่าวตรงนั้นด้วยตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้น

ก็มีการถาม แต่เนื่องจากเรายังไม่ได้ทำการคำนวณอะไรที่เป็น เป็นขั้นเป็นตอน
แต่ว่าคำตอบของเราตอบได้ตอนนั้นก็คือว่า สามสิบ เมตรเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่า หนึ่ง วินาที

นั่นหมายความว่า สามสิบ เมตรต่อวินาทีเนี่ย มันเทียบเท่ากับความเร็ว หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นในวันแรกที่เราไปไปดูเนี่ย เรามีคำตอบ เรื่องความเร็วอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน จาก รูปในวงจรปิดที่เราเห็นตรงนี้นะครับ อืม ค่ะ
ดังนั้นเมื่อกลับมาก็แยกทีมกัน คือ ผมคนเดียวเนี่ยผมก็ทำทำส่วนของผม
อ้าวไม่ได้นั่งคิดด้วยกันในห้องประชุม อ๋อ ไม่ใช่ครับ
สารวัตรชวลิตกับ อีกคนหนึ่ง ปิยวัฒน์ อ่า ค่ะ
ก็จะไปนั่งคำนวณในส่วนของเขา โดยใช้หลักการเดียวกัน ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอาผลมาเทียบกันได้ จะ ได้เอาผลมาเทียบกันได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อผมลองทำการก็มาลองแยกดู นะฮะ
ผมก็มาดูว่าเวลาณที่ผ่านจุดแรกเป็นเท่าไหร่ ค่ะ
เวลาที่ผ่านจุดที่สองเป็นเท่าไหร่ ซึ่งได้จากกล้องวงจรปิด
ซึ่งได้จากข้อมูลในกล้องวงจรปิดทีนี้กล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาถ่ายที่ประมาณยี่สิบห้ารูปต่อวินาที ต้องดูด้วยเหรอคะ
มันมีผลด้วยเหรอ อ๋ออ่าอ่าอ่า มันมีผลอยู่ที่ความละเอียดฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในหนึ่งรูปเนี่ยมันจะ ต่างกันอยู่ที่จุดศูนย์สี่วินาที
อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ อันนี้เป็นจุดที่ที่หลายคนทำไม่เหมือนกัน
ผมทำที่เวลาในเฟรมสุดท้ายลบเวลาในเฟรมแรก นะฮะ ค่ะ
ผมได้ระยะทางออกช่วงเวลามา ศูนย์จุดหก เอ่อ ศูนย์จุดหกสาม วิ นะฮะ
ประมาณอยู่ช่วงประมาณ ศูนย์จุดหก คือไม่ถึงก็เลยครึ่งวิมาหน่อย ค่ะ
ก็ ใช้เวลาเนี้ยมาหาร ทีนี้เวลาที่เราจะตัดสินว่า ตรงนี้ผ่านหรือยัง
หรือยังไม่ผ่านเราก็ต้องเปิดดูทีละเฟรมถูกไหมฮะ
ดูมันมาดูทีละรูปว่า รูปนี้ผ่านหรือยังรูปนี้ผ่านไปแล้วนะ
รูปนี้ยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นการตัดสินว่าตรงนี้ผ่านแล้วหรือไม่ผ่าน
มันจะมีความคลาดเคลื่อนได้ประมาณหนึ่งเฟรม เพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนของเวลาก็จะอยู่ใน
ขนาดประมาณจุดศูนย์สี่วินาที อ่าเราก็หาช่วงเวลาและความคลาดเคลื่อนของเวลาออกมาได้
แต่ความคลาดเคลื่อนตัวนี้สำคัญยังไง มันบอกว่าช่วงเวลามากที่สุดที่ใช้ในการผ่านเท่าไหร่
และช่วงเวลาน้อยที่สุดเท่าไหร่ ตัวมากสุดจะบอกค่าความเร็วที่ต่ำสุด ค่ะ
ทีนี้ ที่เหลือก็เป็น วิทยาศาสตร์ ง่ายๆ ตรงหนึ่งก็คือว่า
ความเร็วโดยนิยามเนี่ยคือระยะทางหารด้วยเวลา
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราขับรถ เราขับรถได้หกสิบกิโลเมตรในเวลาหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ความเร็วก็คือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราขับรถได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ค่ะ
มันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น เรารู้ว่าระยะทางที่รถวิ่งคือ สามสิบเอ็ด เมตร อ่า
เรารู้ว่าเวลาที่เขาใช้คือ ศูนย์จุดหกสาม วินาที ผมก็เอา สามสิบเอ็ด ตั้ง แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดหก อ๋อ
ก็คือเข้าสมการปกติแล้ว คือคือที่มันจะละเอียดคือละเอียดไอ้ตรงจุดเริ่มต้นที่เราเห็นจากกล้อง เข้าปกติแล้ว
จุดจบของกล้อง และไปดูเฟรมที่จับความละเอียด อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ระยะทางอย่างไร
เราจะเลือกวัดระยะทางอย่างไร เช่น จะทำยังไงจะใช้คนสองคนวัด อ๋อ
เป็นแถบใช่ไหมฮะ หรือเราเราอาจจะใช้ วิธีอื่นในการวัด เช่นมาวัดจาก มุมกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ละคนก็จะมีวิธีคิดไม่เหมือนกัน อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ให้จบก่อนก็ได้ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ได้มาซึ่งสองทีมเหมือนกันไหมคะทีม ที่อาจารย์ที่อาจารย์สะทนคิดกับที่ทาง
สารวัตรชวลิตกับสารวัตรปิยวัฒน์คิดเนี่ยออกมาเท่ากันไหมคะสองทีม

โดยที่บวกลบเท่ากันไหมคะตัวเลขบวกลบเท่ากันไหมคะ
ต่างกันนิดหน่อยครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็คือตัวเลขต่ำสุดเนี่ย มันเกินร้อย แน่นอน
ซึ่งอันนี้นะคะสมมุติว่าถ้าเราเราพูดแบบเชื่อทีมที่ทำซึ่งทำในนามของกองพิสูจน์หลักฐานนะคะ

แล้วก็พอมาคำนวณจากการลงพื้นที่ในวันนั้น
แล้วมาคำนวณดูจากเฟรมกล้องระยะเวลา
เดี๋ยวฉันอาจจะอธิบายไม่ถูกนะคะก็ได้เป็นสองทีมออกมาคือทั้งสองทีมคือได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรกว่าชั่วโมงขึ้นไปทั้งสองทีม โดยมีค่าบวกลบใกล้เคียงกันอยู่ประมาณบวกลบ ไม่อ่า ทั้งคู่ครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กลบไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เท่ากับว่า ไปในทางเดียวกัน ไปในทางเดียวกัน
เรียนให้โจทย์อาจารย์ใหม่ได้ไหมคะคือดิฉันก็คาใจแต่ดิฉันไม่รู้จะจะจะถามนักฟิสิกส์ยังไงนะคะ
อาจารย์ คิดยังไงก็ได้ จากข้อมูลดิบเดียวกันในกล้องวงจรปิด
จะลงพื้นที่หรือไม่ก็ได้ แต่ที่ฉันอยากได้ตัวเลขต่ำกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อาจารย์จะใช้วิธีคิดแบบไหนคะมันคิดได้ไหมคะ
ก็คือ ระยะทางในที่เราวัดได้สามสิบเอ็ดเมตร
จะต้องลดลงไปครึ่งหนึ่ง เหลือแค่สิบห้าเมตร
ก็คือก็คือทอนลงมาแค่นั้นเลย งั้นเอาใหม่ ทอนลงไป
ถ้าถ้าใช้การตั้งต้นจาก หรือวงจรปิด
ตัวเลขที่อยู่บนเฟรมของวงจรปิด ไม่ถูกต้อง
ซึ่งทุกคนที่จะทำวงจรปิดก็จะเจอปัญหาเดียวกัน ก็คือ
ได้ความได้ระยะเวลาสั้นเกินไป แปลว่าอะไรคะ
ก็เช่นว่าตัวเลขในวงจรปิดบอกว่าผ่านมาหนึ่งวินาที
แต่จริงๆแล้วผ่านไปแค่ผ่านไปแล้วสองวินาที
ซึ่งซึ่งมันจะเกิดความแตกต่างจากจากจากนั้นได้จากเรื่องนั้นได้ยังไงคะ
ถามบริษัทกล้องเหรอคะหรือว่าดูกันหลายๆคนแล้วก็คิดคนละแบบหรือยังไงคะก็
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีสองอย่างเหรออาจารย์คะ
คือมีสองปัจจัย คือเราวัดสองสองอย่างเราวัดระยะทางกับเราวัดเวลา
ใช่ไหมครับ อ๋ออาจารย์สะทนกำลังจะบอกว่าทีมเนี้ย
ทีมที่มีรายชื่ออยู่ทั้งหมดห้าท่านนะวันนั้นเนี่ยนะคะคือก็กันพลาด
ก็คือเลยใช้สองวิธี เลยใช้สองทีมที่คำนวณทั้งคู่ อ่าและ
ใช้สองทีมในการคำนวณแล้วก็ใช้ทั้ง เวลาในตัวกล้อง
แล้วก็ลงไปดูพื้นที่จริง คือในการใช้เวลาเนี่ย
ผมใช้เวลาในตัวกล้อง อ่าแต่เท่าที่ผมทราบเนี่ย
ทางทีมของสารวัตร เขาใช้การนับเฟรม
ก็ยังออกมาเท่ากันอย่างนี้หรอคะ ก็ออกมาเท่ากัน
เข้าใจแล้วคือก็เป็นการสอบทานกันเองใช่ไหมอาจารย์
สอบทานกันเองเป็นการสอบทานกันเองในทีม
แบ่งเป็นทีมย่อยภายในซึ่งตัวเลขออกมาเนี่ย
เพราะว่าเมื่อเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาสรุปรายงานส่วนของผม
แล้วผมก็ส่งให้ทางทีมที่เขาทำการอยู่ คือลอกกันไม่ได้
แล้วเขาก็ผมก็ถามเขาว่าเออทางนู้นได้ผลเป็นยังไง ค่ะค่ะ
ทางสารวัตรชาวลิตก็ตอบมาบอกว่าใกล้เคียงกันครับ อ่า

คือถ้าต้องการให้ตัวเลขมันแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินเนี่ย ก็คือ
ก็ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเวลาในกล้องวงจรปิดในการคำนวณ
หรือก็คือใช้ระยะทางจริงที่ลงไปวัดใช่ไหมคะ
แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้ก็คือทอนลงมาครึ่งหนึ่งอย่างนี้เหรออาจารย์
ก็ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเรายึดว่าไม่ว่าใครจะทำยังไงก็ตามเนี่ย
มันก็ต้องยึดเวลาในกล้องวงจรปิดเป็นตัวหลักอืมอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ย
โอเคอาจจะไม่อาจจะไม่ไม่สามารถที่จะไปแก้ได้ อ่า
วิธีถ้าจะทำให้มันเปลี่ยนไปก็คือต้องไปดูว่าเราวัดระยะทางเนี่ย อ่า
วัดยังไง ในส่วนที่ผมทำเนี่ยผมวัดจากระยะทางจริง อ่า
ที่ที่เคลื่อนที่ ค่ะในเลนที่รถคันนั้นเคลื่อนที่จริง ค่ะ นะครับ
แต่วิธีอื่น มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนคนที่ทำเขาทำยังไง
อาจารย์เมื่อสักครู่นี้ฉันสรุปผิดไหมคือถ้าสมมุติอยากได้ตัวเลขไม่เกิน
แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วใช้วิธีการวัดพื้นที่จริง
คือก็ต้องทอนความยาวของถนนลงมาครึ่งหนึ่ง ก็ต้อง ให้เวลาเท่ากันเนี่ย
เคลื่อนที่ระยะทางน้อยไปครึ่งหนึ่งใช่ อืมแต่ถ้าเลือกใช้อีกวิธีหนึ่ง
ก็เวลาในกล้องวงจรปิดต้อง ยาวขึ้นอ่าใช่ ก็จะต้องมากขึ้น
เมื่อสักครู่นี้เรียนสรุปผิดต้องยาวขึ้นเวลาต้องมากขึ้นใช่
ใช่ไหมคะแต่อันนี้อาจารย์เอาเท่าที่ตอบได้สบายใจ
คือแต่เราไม่ทราบเลยว่าในส่วนของการคำนวณที่ตัวเลขออกมา
ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นใช้วิธีไหนเรียนสรุปถูกไหม
ผมไม่ทราบ อ่า คือคนที่จะตอบได้คือคนที่คำนวณ แต่แต่นะคะ
คือหนึ่งในรายชื่อที่ยืนยันตัวเลขคือท่านนี้จะเป็นเอ่อ
เป็นท่านที่เปลี่ยนเกมมากนะคะขออภัยท่านที่เปลี่ยนข้อเท็จจริงในสำนวนมาก
ก็คือท่านที่อยู่ในทีมแรก ที่สรุปเป็นรายงานออกมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกลบสิบเจ็ด ใช่ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวเลขที่มันไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คืออยู่ที่เจ็ดสิบเก้ากว่าคำถามคือ อีกสี่ท่านในทีมที่ทำตอนแรก
ไม่รู้เลยเหรอคะว่าหนึ่งท่านที่รวมอยู่ด้วยกัน
เขามาเปลี่ยนตัวเลขนี้ในตอนหลังอะค่ะ เอาเท่าที่ ผมตอบแทนคนอื่นไม่ได้ เพราะว่า
หลังจากที่ผมส่งรายงานไปแล้ว ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าไป
วุ่นวายกับคดีนี้อีกคือเนื่องจากว่า เราเราทำหน้าที่ของเราเสร็จเรียบร้อย
ค่ะนะครับทีนี้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย เรา ผมก็ไม่ทราบ
ก็ได้ยินข่าวเหมือนกันก็คือ หลังจากผ่านไปหลายปี
ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้ว
ก็เลยได้ได้ได้ได้อีเมลไปถามบ้างเหมือนกันอ่า
ก็ไม่ไม่ได้ทราบ ความคืบหน้าแล้วก็ มีได้ข่าวมาเหมือนกันว่า
มีการตรวจสอบความเร็วใหม่ แต่ผมก็ไม่ทราบว่า
การตรวจสอบความเร็วใหม่ได้ค่าเท่าไหร่ผมเพิ่งทราบพร้อมๆกันกับ
ทุกคน ที่เป็นข่าวสองวัน ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอขั้นด้วย
ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนู้นแล้วก็ทีละขั้นทีละขั้นว่า
แม้กระทั่งตำรวจที่ไปอยู่ที่นั่นตั้งแต่เช้าเนี่ย
รู้ไหมว่าสุดท้ายแล้วจะจบแบบนี้
หรือรู้ไหมระหว่างทางแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่ในหน้าที่
ในการทำสำนวนแล้วหรือดูแลคดีแล้ว
รู้ไหมว่ามันปัดไปปัดมาปัดไปปัดมา
จนกระทั่งออกผลมาเป็นแบบนี้สักครู่ค่ะ

ตำรวจนครบานนะคะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างค่ะ

ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญสวัสดีครับ ค่ะ
ขอถามท่านในในช่วงของการเกิดเหตุนะคะ

รามาธิบดีเนี่ยนะคะที่มีการตรวจสอบเรื่องของ
สารเสพติดในตัวของคุณวรยุทธ์เนี่ยนะคะ

อยู่ในสำนวนตั้งแต่ตอนแรกไหมคะ

เรื่องนี้นะผมเรียนคุณจอมฝันนะฮะ

พอรู้ว่าตำรวจต้องต้องพื้นนิดนึงนะครับ
พอตำรวจตายเนี่ยเราก็ไปที่เกิดเหตุ
แต่พอรู้ว่าไม่ใช่คนขับตัวจริง
ผมก็เป็นเรารับไม่ได้
ก็พยายามกดดันจนเราได้ตัวจริงมา
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนื้อหาในสำนวนเนี่ย
ผมต้องเรียนว่าผมก็มอบให้ท่านรองผู้จัดการ
ที่รับผิดชอบด้านกฎหมายเนี่ย

แล้วก็ไอ้สำนวนนี้มันอยู่ในอำนาจแค่
ของบกนห้าเท่านั้น
เพราะฉะนั้นยอมรับว่าในเนื้อหาในสำนวนเนี่ย

ทุกอย่างดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเต็มที่
ทุกข้อหาแต่ผมไม่ได้ไปดูจริงว่า
มันยังไงเราก็มอบท่านรองผู้จัดการลงไปดูแล้ว
แล้วประกอบกับขณะนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์อื่นด้วย

เราก็เลยไม่ได้ไปดูดูทั้งหมดครับ
ผู้บัญชาการคะถ้าย้อนกลับไปในช่วงเช้าของวันนั้นเนี่ยนะคะ
ที่มันจะมีช่วงหน่วงเวลาของการ
กว่าที่จะรอหมายเพื่อที่จะเข้าไปในในบ้านนั้นได้
แต่ว่าจริงก่อนหน้านั้นมีตำรวจคนหนึ่งที่เข้าไป

คำถามคือว่าตำรวจคนนั้นเข้าไปในบ้านนั้นได้ยังไง
โดยที่ไม่ต้องรอหมายอย่างท่านนะคะ
คือสปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสปที่ทองหล่อเนี่ย
เขาก็มีความสนิทสนมกับทางในบ้านนั้นอยู่แล้ว

แต่เมื่อเขาเป็นคนที่เอาตัวพ่อบ้าน
ซึ่งไม่ใช่ผู้ต้องหาตัวจริงเนี่ยเอามามอบนะซึ่ง
ซึ่งอันนี้ผมก็ได้สั่งให้เข้าไปช่วยราชการ
แล้วก็ได้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็เอาออกจากราชการไป
เพราะเรารับไม่ได้ว่าลูกน้องลูกน้องเสียชีวิตเนี่ย
คุณยังไม่เข้าข้างผู้ต้องหาอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้
อันนั้นคือเราก็ดำเนินการทางวินัยไปแล้วนะครับ
แล้วส่วนผู้ต้องหาเราก็เอามาเข้าตามกระบวนการสอบสวนแล้ว
แต่รู้สึกเขาจะกลับเข้ารับราชการแล้วหรือเปล่าคะ อันนั้นผมไม่ทราบฮะผมไม่ทราบเพราะว่าผมก็เกษียณมาแล้ว ค่ะทีนี้เรียนถามในส่วนของทางผู้บัญชาการบ้างค่ะณวันนั้นเนี่ยนะคะตอนระหว่างที่รอ
โดยตำแหน่งท่านเองเนี่ยสามารถเข้าไปในบ้านนั้นได้ไหมคะ
เมื่อเรารู้แน่ชัดแล้วว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับ

คือเรารู้เรารู้ผมก็รู้นะครับผมตามไปลอยน้ำมันลอยอะไรต่างนะครับ
ซึ่งมันชัดเจนเราคอยหมายเราชัดเจนมากกว่า
เราก็ประสานแล้วขอให้เปิดบ้านแต่เขาไม่เปิด

แล้วโดยตำแหน่งท่านจริงสามารถเข้าไปได้เลย

แล้วถ้าผู้ที่ก่อเหตุจะหลบหนีในระหว่างที่เรารอหมายเนี่ยค่ะ

แต่วันนั้นเขาหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะผมสั่งล้อมบ้านอยู่แล้วนะครับอืม
เพราะฉะนั้นแต่เราก็คอยให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเอง

ค่ะท่านแต่ว่าการที่ทิ้งการการที่ทิ้งเวลาหน่วงไว้

มาณแอลกอฮอล์กว่าจะวัดแอลกอฮอล์หรือเปล่าคะ มันมันไม่เกี่ยวอะนะฮะอันนั้นมันมันไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือเราเอาตัวผู้ต้องหามาให้ได้ ตัวจริงให้ได้เท่านั้นเอง

เราเข้าไปตามกระบวนการสอบสวนแล้วได้ผู้ต้องหาแล้ว
ค่ะ ผู้บัญชาการพอพอเรื่องมันออกมา
สรุปความณวันนี้แบบนี้
ท่านคิดว่าสิ่งที่ในส่วนของตำรวจจะทำได้
หรือในส่วนของอายการจะทำได้ตามที่ท่านมีความรู้
ท่านคิดว่าควรจะเป็นลักษณะแบบไหนคะ
ถ้าถามผมนะความรู้สึกผมนะ
ทุกคนเราต้องเอาองค์กรไว้ก่อน
องค์กรตำรวจหรือองค์กรอายการต้องชัดเจน
เราจะให้องค์กรเรามันเสื่อมเสียไปกับ
การมาทำผิดเป็นถูกเนี่ยมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมต้องในส่วนที่ผมเป็นตำรวจ

เหตุผลอะไรที่ไม่แย้งอายการ
ทำไปสิครับทำให้ชัดเจนนะ
อีกสองเดือนท่านจะเกษียณแล้วท่านก็ทำไปเถอะ

ตอนนี้ก็ทั้งสองหน่วยงานก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
พินาอยู่แล้วผมว่าคอยคอยคณะกรรมการนิดนึงนะ

คือผมไม่อยากให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งมาเสียหาย
เข้าใจค่ะ เข้าใจเลยค่ะ อืม การกระทำที่ไม่ถูกต้องครับ
ผู้บัญชาการค่ะเดี๋ยวพอไม่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของอายการ

มีข้อสรุปออกมาจากการตั้งคณะกรรมการ
แล้วเผื่อถ้าเราจะตื้อท่านได้ให้มาร่วมรายการนะคะ ขอบขอบ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดิฉันจะยังคงกลับมาที่ประเด็นเรื่องของไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับอาจารย์สทนนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้จะเพิ่มข้อมูลให้อาจารย์เนื่องจากเราได้คุยกับหนึ่งในสองตำรวจนะคะ
ที่ใช้วิธีการเปรียบเทียบจากประสบการณ์อุบัติเหตุคดีนี้กับคดีอื่นแล้วให้ความเห็นว่าไม่น่าจะเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้ตรวจสอบรายชื่อนะคะในทีมเนี่ยนะคะ

แหน่งในลักษณะของตำแหน่งนะคะแต่ว่าในทีมเนี่ยมีห้ารายชื่อด้วยการรวมอาจารย์สะทนด้วย
แล้วก็อาจจะบวกอีกหนึ่งรายชื่อนะคะที่เกี่ยวข้องแต่เบื้องต้นถ้าสมมุติเรานับห้าก่อนนะคะ
ถ้าเรานับห้าก่อนเนี่ยอาจารย์สะทนก็ไม่ทราบเรื่องของการที่หนึ่งท่านในทีมเคยอยู่ในทีมตอนหนึ่งร้อยเจ็ด
อีกสามท่านที่เราสอบถามนะคะอีกสามท่านในทีมตั้งแต่สมัยนั้นนะคะ
ว่าได้ทราบไหมว่าหนึ่งในทีมของตัวเองเนี่ยมีการไปให้ข้อมูลแล้วตัวเลขเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ามาเป็นไม่เกินแปดสิบนะคะ
คือเท่าที่เราได้ข้อมูลที่ท่านตอบเราก็คือไม่มีใครทราบว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวรอเปิดทำงานก่อนค่ะเราจะลองติดตามอีกหนึ่งท่านให้ได้ว่าตกลงมันมีคำอธิบายอย่างอื่นได้จริงไหม
ทีนี้เรียนขอกลับมาค่ะอาจารย์เอาเป็นว่าถ้า
เราต้องการไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง คำถามคือทำได้ไหม
คำตอบคือทำได้อย่างนี้ป่ะคะ ถ้าเราต้องการความเร็วของรถ
ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง คือผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ว่าใช้วิธีไหน ค่ะค่ะค่ะ อันเนี้ยต้องต้องไปถามคนที่เขา
เขาคำนวณมา ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็รอเปิดทำงานเช่นเดียวกัน
เพราะว่าต้องทำเอกสารอย่างเป็น ทางการนะคะ คือ ผมตอบได้แค่ว่า
ผมทำความเข้าใจหรือทำความกระจ่างได้ว่าผมได้ทำอะไร
ไปบ้างแล้วก็ในส่วนที่ผมทำมันทำยังไง ค่ะอาจารย์มีอีก
หนึ่งข้อมูลนะคะเราคุยกับหนึ่งในสองตำรวจที่เป็นราย
ชื่อว่าใช้วิธีการเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับถ้าที่ฉัน
สรุปความนะคะคือใช้ประสบการณ์จากการเปรียบเทียบคดีนี้และ
คดีอื่นก็มองว่า ไม่น่าจะเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่ง
เราได้โทรถามเมื่อตอนบ่ายนี้นะคะซึ่งจริงได้ข้อมูล
ค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าท่านอนุญาตให้ให้เปิดแค่คือท่านบอก
ว่าให้ไปดูในสำนวนอย่างละเอียดแล้วก็สามารถที่จะอ้าง
อิงได้ว่า อยู่เนี่ยประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงความหมายคือ
ไม่เกินนะคะโดยอ้างอิงจากการดูดูร่องรอยรถสองคัน ภาพ ใช่ครับ
นิ่งนะคะภาพนิ่งภาพนิ่งคำถามคือตอนนั้นที่อาจารย์ซึ่งแบ่งเป็น
ย่อยสองทีมเนี่ย มาดูร่องรอยของรถด้วยไหมคะ ผมไม่ได้
ดูครับแต่ว่า สารวัตรชวลิตดู อ่าใช่ซึ่งท่านอธิบายไว้
ผมดูที่ความเร็ว แต่ทีนี้ความเสียหายของการเกิดอุบัติ ค่ะ
เหตุเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นกับความเร็วของรถที่พุ่งเข้าชนอย่าง
เดียว มันพุ่งขึ้นกับความเร็วของรถที่ถูกชนด้วย อืม ถ้า
วิ่งไปในทางเดียวกันเกิดชนกัน ความเร็วเท่ากันทั้งคู่ วิ่ง
ไป มันจะเกิดความเสียหายไหมครับ
เพราะต่างวิ่งด่านด้วยความเร็วเท่ากัน ต่อให้กันชนตนกันชนก็ไม่เสีย
เพราะฉะนั้นความเสียหายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อความเร็วของรถยนต์สองคันเนี่ยต่างกัน
ดังนั้นความเสียหายของรถที่อยู่นิ่งถูกชนด้วยรถวิ่งด้วยความเร็วร้อยแปดความเร็วแปดสิบ
กับความเร็วที่รถวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย ถูกชนด้วยรถวิ่งความเร็ว หนึ่งร้อยแปด
อาจจะเหมือนกันได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น ความเร็วสัมผัส
อันนี้จากจากจาก ประสบการณ์ทั่วไปนะครับ ก็คือว่าถ้าเราถ้าเราขับรถไปแล้วรถคันหน้าเราวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยมีความเร็วอยู่ ค่ะ

ต่อให้เราวิ่งเป็นร้อยแต่เราวิ่งไปชนเขาเนี่ยความเสียหายไม่เยอะ
เพราะเขาก็มีความเร็วไปข้างหน้าอยู่แล้วด้วยกัน
อาจารย์ค่ะจริงหมดเวลาแล้วแต่ขออีกหนึ่งประเด็นสั้น
คือกล้องวงจรปิดตัวนั้นที่ได้มีตัวเดียวที่ใช้นะคะ
แล้วมันอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เริ่มนับเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรเออขออภัยหนึ่งร้อยเมตรประมาณหนึ่งร้อยเมตร
คำถามคือเป็นไปได้ไหมจังหวะนั้นคำนวณตอนนั้น
ถ้าเขาเบรกต้องมีต้องมีรอยเบรก

ก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดถึงประเด็นนี้กัน

ค่อยเบรกได้ไหมอาจารย์จนมันไม่เห็นรอยเบรกอะ
ไม่ได้ครับก็คือ เพียงแต่ว่าถ้ารถวิ่งสักแปดสิบเนี่ย
เบรกจนเหลือความเร็วสัก สักเจ็ดสิบหรือหกสิบ
เท่ากับความเร็วของจักรยานยนต์มันใช้แค่ครึ่งวินาที
ดังนั้นแค่เราแตะเบรกเนี่ยเราก็ไม่ชนแล้ว
หมดเวลาของรายการวันนี้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากที่อธิบายให้ฟังนะคะ
ก็บังคับให้อาจารย์มาบอกให้ง่ายที่สุดนะคะอาจารย์
แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าอันนี้มันก็ต้องเป็นคนเฉพาะทางจริงนะคะ
อธิบายให้ง่ายเลยเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียว
แต่ทีนี้เดี๋ยวเปิดทำงานแล้วทางทีมรายการเรานะคะ
พยายามติดต่อทุกท่านที่เกี่ยวข้องอีกรอบหนึ่งหลังจากวันหยุดยาวนะคะ
คดีนี้ยังต้องการคำอธิบายแล้วก็ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะพูดในพื้นที่เดียวกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์สะทนก่อนค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ